ดูหน่อยดีกว่าว่าเกษตรกรที่โคราชเนี่ยเขาปลูกอังุ่น

คุณผู้ชมนี่คือไร่องุ่นที่อยู่ในตำบลเมืองปราศาสตร์

คือเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ปลูกแล้วข้าว
มาปลูกองุ่นดีกว่า องุ่นเนี่ยดูแลง่ายกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำรายได้ได้มากกว่าการปลูกข้าว

หันมาปลูกองุ่นกันเยอะแยะนะเหมือนกับพี่พงศักดิ์เงื่อนกลางอายุหกสิบปีนี่แหละค่ะที่หันมาปลูกองุ่นเหมือนกัน
เพราะว่าองุ่นสองพันนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะแล้วมันก็สามารถเก็บได้สามรอบด้วยกัน
คือผลผลิตออกมาถี่นะขายได้เรื่อยส่วนราคาขายก็คือกิโลกรัมละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท

ราคาดีนะมันก็เลยทำให้พี่เขามีกำลีกำไรสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองรวมถึง ชาวบ้านในชุมชนด้วย
ช่วงหน้าแรงแบบนี้ไงมันก็เป็นรายได้อย่างดีเออ
เป็นพวงนี่แหมแช่ในตู้เย็นเด็ดเอามากินนี่แหมมัน
จริงต้องบอกว่า องุ่นนะมันปลูกยากในในพื้นที่ค่อนข้างร้อนนะดิฉันก็เลยคิดว่าแบบเนี่ยเขาเก่งมากเขาทำให้ผลผลิตดกได้ขนาดนี้
แต่ถ้าอยู่โคราชไปดูสวนเมลอนด้วยนะ

ของดิฉัน
ขายตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่แล้วเบอร์โทร

เขาพูดถึงอังุ่นคุณโยเข้าเมลอนตัวเองเฉยเลย
ก็เห็นอยู่โคราชไปดูบักแก้วไปดูองุ่น

ปลูกเมลอนไม่ปลูกตำลึง

คุณก็ว่าไป ไม่ให้กินแล้ว